ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
แค่จะมาอธิบายนะครับเมื่อเมื่อวานผมนะครับ
ได้ไปสอบปากคำนานกว่าเกือบสิบชั่วโมง
ทีนี้ครับก็เลยไม่ด้วยความเราเครียด
ช่วงนี้เราไม่ได้หลับมา สามสี่ วันก็เลยหลับ
แล้วก็พอรู้ข่าวว่ามีการออกหมายจับ
ผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับ
อะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับ
ถ้าผมผิดจริงผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผิดนะครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่า ความยุติธรรมน่าจะช่วยผมให้รอดจากความผิดได้นะครับ
จะประกันตัวไหมคะประกันตัวไหม
เดี๋ยววันนี้อาจจะขอยื่นประกันตัวนะครับ
ส่วนว่าจะได้ประกันหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ
แล้วก็เราก็ยืนยันว่าจะ

ขออนุญาตนะครับ จ้างคุณกฤษณะค่ะมาเป็นผู้บริหารโครงการ เรื่องโรงแรมแล้วก็ เรื่องธุรกิจกับผู้มีอิทธิพลของคุณสุริยาค่ะ
ก็คือตัวโรงแรมเนี่ยเราอะค่ะยกเลิก สัญญาว่าจ้างการบริหารโครงการ
ทุกโครงการของคุณปรียา และยกเลิกสัญญาจ้างการบริหารของโรงแ
The Call ของคุณของคุณกฤษณะค่ะ
ยกเลิกนานยังครับ ตั้งแต่
ยกเลิกค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนับตั้งแต่ที่มีข่าวว่าคุณบอลกฤษณะนะคะ
ได้มอบตัวตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
นายตำรวจท่านแรกที่อยู่ในการสอบเนี่ยนะคะเพิ่งจะออกมาจากห้องสอบค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ท่านน่าจะเป็นท่านแรกที่ออกจากห้องสอบตอนนี้ใช่ไหมคะ

ตอนนี้ถือว่าสอบคุณบอลกฤษณะจบแล้วหรือยังคะ

สอบเนี่ยนะคะคนที่เป็นหัวโต๊ะวันนี้ในการสอบคือใครคะ
รองชูรัตน์ท่านพลตำรวจตรีชูรัตน์สารงามครับ
ซึ่งรับผิดชอบงานสอบสวน
ค่ะซึ่งผลการสอบวันนี้สาระสำคัญที่สรุปได้
คุณบอลกฤษณะรับสารภาพว่าอะไรหรือปฏิเสธอะไรบ้างคะท่าน
ก็ท่านรับว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่าปฏิเสธว่าไม่ได้สั่งการ
ค่ะ ตำรวจสอบอะไรนอกเหนือจาก การสั่งการให้ทำร้าย หรือเปล่าคะ
ไม่ครับเราเราสอบถามเขาว่าเขาปฏิเสธแล้วก็จะไปให้การชั้นศาล
ค่ะ วันนี้คุณบอลกฤษณะได้กลับบ้านไหมคะ
เขายังไม่ได้ยื่นประกันตัวนะครับยังไม่ได้ไม่ได้แสดงความจำนงว่าจะขอประกันตัว
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ขอประกันตัวก็พนักงานสอบสวนก็ไม่มีความเห็นอะไร
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็พรุ่งนี้ก็จะนำส่งฟ้องนำส่งฝากขังที่ศาลครับ
ค่ะ ทนายหรือตัวคุณบอลกฤษณะเองยังไม่ได้ยื่นขอประกันตัวใช่ไหมคะ

ดิฉันถามเผื่อค่ะถ้าเขายื่นขอประกันตัววันนี้เนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนจะให้ประกันตัวไหมคะ
เราต้องว่าไปตามเหตุผลนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเขามีแนวคิดอยู่แล้วว่า

ซึ่งตอนนี้ยังตอบดิฉันไม่ได้ใช่ไหมคะว่าให้ประกันหรือไม่ให้ประกันนะคะท่าน
ใช่ครับเพราะว่าเขายังไม่ยื่นประกันด้วย
จนถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าสอบจบหมดแล้วถูกไหมคะ
เหลือเหลือขั้นตอนของการพิมพ์มือการทำประวัติ
ที่ออกหมายทั้งหมดสี่คนวันนี้เนี่ยได้ตัวหมดแล้วตามข่าวถูกไหมคะท่าน

ค่ะวันนี้เนี่ยคนที่เข้าไปอยู่ในห้องสอบด้วยในช่วงประมาณ สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เนี่ย
เหนือจากคุณบอลกฤษณะแล้วมีใครอีกบ้างคะท่านรอง
ก็มีตามหลักก็จะมีทนายความเขานะครับ
แล้วก็มีพนักงานสอบสวน

คือเนื่องจากเราเห็นว่ามีทนายนะคะต้องประกบคุณบอลอยู่แล้ว
แล้วก็มีคุณแม่แล้วก็ในภาพเห็นลูก

คุณแม่และลูกสาวไม่ได้อยู่ในห้องสอบสวนด้วยครับ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะคะข้อมูลที่มีอยู่ในมือของตำรวจ
หรือว่าหลักฐานและพยานที่สอบไปแล้วที่อยู่ในมือของตำรวจเนี่ย
ตรงกันกับที่คุณบอลกฤษณะยืนยันไหมคะว่าเขาไม่ได้สั่งให้มีการทำร้ายลูกชายของนายทหารนะคะ
เราเราคือการดำเนินคดีเนี่ย การคำให้การของ ผู้ต้องหาเนี่ย

แล้วก็เรามีหลักฐานอื่นพยานอื่นที่มายืนยันการกระทำผิดของเขา
ตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนมี
คลิปวีดีโอจากกล้องวงจรปิดในร้านแล้วหรือยังคะ
ยังครับมีแต่บริเวณรอบด้านล่างหรือว่ารอบนะครับ
แต่ว่าในร้านเนี่ยยังยังตรวจพิสูจน์กันว่ามันเสียตั้งแต่เมื่อไหร่ ค่ะเอ่อ
ในส่วนของกล้องที่เสียถ้าสมมุติพยายามจะจำแนกเนี่ยนะคะ
คือคนที่ตามข่าวนี้ก็บอกว่าตัวเก็บข้อมูลจริงไม่เกี่ยวกับตัวกล้อง
คำถามคือว่า ภาพนะคะท่านภาพวันนั้นเนี่ยตกลงมีการบันทึกเอาไว้ในเซิร์ฟเวอร์ไหมคะ
ยังตรวจสอบอยู่ครับเพราะว่ามันมีเซิร์ฟเวอร์หลายตัวของของโครงการนะครับ
มันเป็นโครงการใหญ่กำลังตรวจสอบอยู่ครับค่ะ
เมื่อวานนักข่าวรายงานบอกว่าในร้านมาลินสกายวันที่เกิดเหตุมีกล้องวงจรปิด อันนี้ข้อมูลถูกต้องไหมคะ
มีตัวกล้องครับมีตัวกล้องอยู่แต่ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราเราไม่ทราบ แต่ตัวกล้องเนี่ยมีครับ
เราเราไม่นิ่งนอนใจมีหลายฝ่าย
อะไรที่จะเป็นประโยชน์กับคดี
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องพยานหลักฐานเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนยินดีครับ
ค่ะท่าน รองคะ เชิญค่ะ แล้วก็พยาน พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ยืนยันเลยว่าตำรวจเนี่ยจะให้ความคุ้มครองอย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัวนะครับ
คดีนี้เรารับรองได้ว่าไม่มีอิทธิพล
ท่านจะได้รับความปลอดภัยแน่นอนครับ
จนถึงตอนนี้ค่ะท่านรองจนถึงตอนนี้เนี่ย
จากการสอบพยานคนอื่นไปเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่เป็นข่าว
แต่มีคนที่พูดชัดเจนแล้วหรือยังคะ
ว่าคุณบอลกฤษณะเป็นคนสั่งให้มีการทำร้ายในคืนวันนั้นนะคะ

เรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขออนุมัติ

ส่วนมีพยานอะไรบ้างเนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดนะครับ
จำเป็นต้องมีการเรียกนักแสดงท่านใดมาสอบเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เราเรียกครับคนที่มาแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเราจะเรียกมาสอบให้หมดครับ
ท่านคะมีข่าวออกมาเนื่องจากคุณแม่ของคุณบอลกฤษณะเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเอาไว้นะคะ
บอกว่าได้ยินห้องข้างพูดถึงคนที่ชื่อออดี้ก็คือคุณธนินเนี่ยนะคะ
คือคุณธนินตอนนี้เนี่ยสถานะคือเป็นเป็นพยานถูกไหมคะ

เขาพูดถึงเรื่องวันนั้นว่ายังไงบ้างคะ
ผมขออนุญาตไม่ไม่ลงลึกในคำให้การของพยานนะครับ

คุณธนินเนี่ยถูก ถูกตำรวจ สอบปากคำในคดีอื่นนอกเหนือจากคดีที่เกิดขึ้นที่มารินสกายไหมคะ

ไม่มีครับไม่มีเขามาในฐานะพยานครับ
ไม่มีการถูกตรวจปัสสาวะเรื่องสารเสพติดมีไหมคะ?

จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะคุณแม่ของคุณบอลกฤษณะหรือแม้แต่ครอบครัวของคุณบอลเองเนี่ยขอความคุ้มครองจากตำรวจไหมคะ
ยังไม่ได้ขอความคุ้มครองอะไรนะครับ แล้วก็ผมยืนยันนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย แล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ

ถูกย้ายดิฉันยืนยันกับท่านว่าท่านนี้เนี่ยถูกย้ายจริงหรือเปล่าคะ
ผมยังไม่เห็นคำสั่งนะครับแต่ว่า
ถ้าเป็นพันตำรวจตรีสหัส ชื่ออะไรนะ สฤษดิ์ชัย
ถ้าไม่เกี่ยวถ้าไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้เลย
และตัวท่านเองก็มีสำนวนที่สำคัญที่ต้องทำให้เสร็จ
มีสำนวนที่สำคัญมากต้องทำให้เสร็จซึ่งท่านค้างอยู่หลายสำนวน
จนถึงตอนนี้เนี่ย มารินมารินสกายนะคะ หรือว่ามารินพลาซ่าก็แล้วแต่
อยู่ในระหว่างการถูกตรวจสอบระยะการตั้งร้านกับสถานศึกษาหรือเปล่าคะ

อันนี้เป็นคดีเก่านะครับซึ่งซึ่งเคยถูกจับมา

อายการก็ให้สอบเพิ่มเติมนะครับ

จนถึงตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่เหลือ
ที่ตำรวจยังไม่ได้แล้วต้องการเนี่ยคือหลักฐานหรือพยานอะไรคะท่านรอง
เราเราอยากได้พยานอีก
หลายคนที่อยู่ในร้านนะครับที่ที่เห็นเหตุการณ์
แต่ก็มีหลายคนก็มาให้คำให้การแล้วนะครับ
ค่ะท่านทราบใช่ไหมคะว่ามีพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ในร้านวันนั้นเนี่ยไม่น้อย
แต่ก็ยังไม่กล้าติดต่อเข้าพบตำรวจนะคะ
อันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดนะครับค่ะมีแล้วครับมีมีคน
แต่ขออนุญาตไม่ไม่พูดว่ามีใครบ้าง ค่ะ
ขอย้ำเป็นคำถามสุดท้ายค่ะ ตกลงคืนนี้เนี่ยคุณบอลกฤษณะจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า
ยังตอบตอนนี้ที่เราคุยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ตอบไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ยังไม่ยังไม่ได้แสดง เจตจำนงที่จะขอประกันตัวเลยครับ
ค่ะท่านรองขอบคุณมากในช่วงนี้ค่ะ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะท่านเป็นท่านล่าสุดนะคะหลังจากที่มีการสอบนะคะ
วันนี้ผู้ใหญ่นั่งหัวโต๊ะกันหลายคนนะคะแล้วก็มีการร่วมสอบกันหลายหลายคนทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องตามกันต่อ
ตกลงแล้วการพูดผ่านสื่อของตัวคุณบอลกฤษณะเองเนี่ยนะคะ
ตกลงคุณบอลกฤษณะเป็นใครสักครู่ค่ะ
อีกคนนึงที่ออกมาพูดในวันนี้นะคะแล้วก็น่าจะชี้แจงหลายเรื่องได้นะคะ
ตกลงใครเป็นใครกันแน่ในการบริหารพื้นที่
จุดนี้ที่เชียงใหม่นะคะเราจะคุยกับเลขานุการของคุณพีรยาคุวานันท์
คุณพานุมาตรสวัสดีค่ะ ที่เราแนะนำคุณพานุมาตรแบบนี้ สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเราได้รับการยืนยันจากตัวคุณพานุมาตรเองนะคะ
ว่าคุณพานุมาตรเป็นเลขาของคุณพีรยา ถูกไหมคะ
คุณพานุมาตรเนี่ยคือคนที่คุณอุ้มลักษณะเรียกในคลิปว่าพี่วิหรือเปล่า
คะ ใช่ค่ะ คือคนเดียวกันทั้งหมดตามข่าวนะ ค่ะ ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ มีชื่อคุณบอลกฤษณะไหมคะทั้งโรงแรมแล้วก็คอมเพล็กซ์แห่งนี้นะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เป็นหุ้นส่วน
ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนค่ะแต่ว่าเป็นแค่ผู้บริหารงานค่ะ
ของที่ไหนคะ ของ โรงแรมหรือของโครงการคะอ่า ของ
ถ้าของโรงแรมและข้อของโครงการค่ะเป็นเป็นผู้บริหารในเชิงดูภาพรวมค่ะ
ตัวที่ดูแลโครงการผู้บริหารเนี่ยแล้วก็จะมีทีมบริหารอีกทีมนึงค่ะ
แต่ทางคุณกิจสนะเนี่ยค่ะจะเป็นดูภาพรวมทั้งหมดของโครงการ
ทุกโครงการของคุณพิริยาค่ะ
คุณพีรยากับคุณบอลกฤษณะมีความสัมพันธ์เป็นอะไรคะ
ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแค่นายจ้างกับลูกจ้างค่ะ
ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันเลยเหรอคะ?
ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวทางหนูจะอธิบายอย่างนี้นะคะ
คือว่าเท้าความก่อนคือคุณพิริยาเนี่ย
ได้มีผู้แนะนำให้คุณกิจสนะเนี่ยค่ะรู้จักกัน
ซึ่งคุณกิจสนะเนี่ยค่ะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ทางด้านการบริหารงานทางด้านโรงแรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์

ทางคุณพิริยาก็เลยตัดสินใจว่าจ้างให้คุณกิจสนะค่ะมาบริหารงานจัดการโรงแรม

ผลตอบรับออกมาดีค่ะ
คุณพิริยาก็เลยให้คุณกิจสนะเนี่ยค่ะดูแลโครงการหลายโครงการของคุณพิริยาค่ะ
โดยอัตราจ้างเนี่ยค่ะเราก็จะให้เป็นทั้งเงินเดือนแล้วก็เป็นผลตอบแทน
แต่ไม่ได้ให้เป็นหุ้นส่วนค่ะ
ไม่มีหุ้นในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าโครงการใดๆของคุณพีรยาเลยเหรอคะ

เป็นเงินเดือนกับผลตอบแทนคำว่าผลตอบแทนนี่หมายถึงอะไรคะ
ผลตอบแทนนี้คืออาจจะเป็นผลกำไรแต่ละโครงการที่เกิดขึ้นค่ะ
โดยผลตอบแทนเนี่ยทางหนูเนี่ยไม่ทราบว่าผลตอบแทนนี้ได้เท่าไหร่
ซึ่งมันเป็นข้อตกลงสำหรับคุณพิริยากับคุณกิจสนาเองค่ะ ค่ะ

ซึ่งถ้านับตั้งแต่โรงแรมซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่นานถูกไหมคะ
เปิดปลายปีห้าแปดดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ?
จะมีโรงแรมที่ภูเก็ตอยู่ค่ะ
พอมันมีการประสบผลสำเร็จขึ้นค่ะทางคุณพิริยาก็เลยทำสัญญาว่าจ้างขึ้นมาค่ะ
เข้าใจค่ะคุณพีรยาเริ่มจ้างคุณบอลกฤษณะเนี่ยตั้งแต่ประมาณปีไหนคะ
ปีประมาณต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดค่ะ
ค่ะตั้งแต่ปีห้า แปดดิฉันย้ำอีกครั้งนะ คะที่ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยการจ้างงานเนี่ยเกิดขึ้นโดยผลตอบแทนอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ ใช่ ใช่ ถูก ใช่
ที่ได้แน่คือจ้างเป็นแบบจ้างบริหารเป็นลูกจ้างแล้วก็ให้เป็นเงินเดือนถูกไหมคะ
แล้วก็รวมถึงสถาน ที่เกิดเหตุคือมารินสกายเนี่ยนะคะก็บอกว่าเป็นของคุณบอลเองเพราะฉะนั้นขอยืนยันอีกครั้งว่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ

ทีนี้ดิฉันขอขอแทรกคุณบอลกฤษณะนิดเดียวนะคะมันมีอีกคนนึง ที่ออกมายอมรับนะตั้งแต่วันเกิดเหตุคือคุณธนินหรือว่าคุณออดี้เนี่ย นะคะคุณธนินเป็นใครคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณธนินเป็นผู้เช่ามารินสกายค่ะร้านมารินสกาย

คือคุณธานินคุณธานินมาเช่าพื้นที่เราเปิดร้านมารินสกายอะค่ะ

คือชื่อเจ้าของเนี่ยคือชื่อคุณธนินถูกไหมฮะ
ว่าชื่อมาลินเนี่ยมาจากขออภัยนะคะเป็นชื่อของคุณแม่คุณพีรยาถูกไหมคะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะทีแรกโดยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคุณพิริยาตั้งใจที่จะบริหารการจัดการเองทั้งหมด

ทีนี้เราเราก็ได้คุยกับทีมบริหารกันหลายทีมก็เลยบอกว่าจริงแล้วเราไม่ควรจะบริหารเองเราควรจะตัดพื้นที่ในการในการให้เช่า

ซึ่งค่ะคุณพิริยา อยากเปิดร้านอาหารก็เลยตั้งชื่อนี้มาเพื่อจะสอดคล้องกับโครงการของเรา

พอมันมีการพูดคุยกันในระหว่างทีมบริหารก็เลยบอกไม่แนะนำให้คุณภริยาทำ

อ่าทีนี้พอไม่ได้แนะนำเนี่ยค่ะคุณพิริยาก็ไม่ได้บอกใครแล้วเผอิญมีการพูดคุยกันหรือรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าคุณธนินก็เลยมาขอเช่าพื้นที่คุณพิริยาโดยเงื่อนไขว่าขอใช้ชื่อเดิมได้ไหม

เพราะด้วยตัวคุณพิริยาชอบชื่อนี้
ค่ะทีนี้ค่ะ คุณคุณธนินคุณธนินกับคุณบอลกฤษณะเป็นอะไรกันคะ ค่ะ
คุณธนินกับ คุณธนินกับคุณกิษณะเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยค่ะที่ทราบมาก็คือว่าเราก็คือเป็นเหมือนกับพี่น้องกันคือในในในเชิงพี่น้องคือเหมือนกับผู้เช่ากับผู้ให้เช่า

ซึ่งซึ่งตัวมารินสกายเนี่ยมันอยู่ในโครงการของเราค่ะ มันก็เป็นธรรมดาที่ว่า ทางคุณกฤษณะเนี่ยก็อาจจะต้องไปอุดหนุน เพื่อ เพื่อให้อ่าร้านเนี่ย เหมือนกับเพราะว่าตัวคุณกฤษณะเนี่ยมีมีคุณอุ้มเป็นเป็นดาราใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า

ที่คุณกิจสนะกับคุณอุ้มได้ขึ้นไปทานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการส่งเสริมการขายให้กับทางร้าน

ค่ะทีนี้ขอพูดถึงคลิปซึ่งเป็นที่คนเอามาแชร์แล้วก็เปรียบเทียบคำให้สัมภาษณ์ของแต่ละคนในข่าวเนี่ยนะคะ

ตกลงคุณวิเนี่ยยืนยันอีกครั้งนะคะไม่ใช่เลขาของคุณบอลกฤษณะ

แล้วคุณอุ้มลักษณะรู้ไหมคะว่าคุณพานุมาตรไม่ใช่เลขาคุณบอลนะคะ
ทราบค่ะคลิปวันนั้นอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เรามีการแซวกันซึ่งในคลิปถ้าสังเกตดี
วิจะไม่ได้บอกนะคะวิจะไม่ได้ยืนยันว่าวิเป็นเลขาของคุณบอล
จะหันไปแล้ววิก็ทำมือไม่ใช่แล้ววิก็หันกลับ

ไม่ได้มีการตอบตกลงว่าใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านซึ่งอยู่ในคลิป
เรียนถามคุณ พานุมาตรแบบนี้ว่าคนในคลิปเดียวกันนั้น ค่ะ
ที่คุณอุ้มลักษณะแนะนำในคลิปว่าเป็นบอดี้การ์ด
ของคุณบอลกฤษณะเนี่ยใช่คนที่เป็น
คนไปมอบตัววันแรกคนแรกหลังเกิดเหตุหรือเปล่าคะ
บอดี้การ์ดที่อยู่ที่ร้านมารินสกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือคนเดียวกันกับในคลิปที่คุณอุ้มแนะนำว่าเป็นกาดของคุณบอลหรือเปล่าคะ
อ่า ตัวเนี้ยค่ะทางวิไม่สามารถตอบได้ค่ะเพราะว่า
ไม่รู้ความสัมพันธ์ชัดเจนว่ามีความสัมพันธ์อะไรซึ่งตรงนี้
คงตอบให้ไม่ได้อะค่ะ งั้นเอาเท่าที่อย่างนี้ค่ะ
งั้นถ้าเราไม่พูดถึงตัวคลิปนะคะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านนะคะ
บอดี้การ์ดของร้านนั้นมีกี่คนคะ อ่าตัวตัวร้านมารินสกายเนี่ย
จะไม่ได้ไม่ได้ทราบค่ะเพราะว่ามันเป็นการบริหารงานจัดการของคุณธนิน
ตัวของวิเนี่ยค่ะวิจะเป็นเลขาของคุณพิริยา
ซึ่งวิทย์จะไม่ทราบว่าการบริหารงานจัดการของร้านเนี่ยเขาจะมีกี่คน
เพราะว่ามันคนละส่วนกันนะคะ อืมทีนี้นับตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
คุณคุณพานุมาตรสามารถจะติดต่อคุณอุ้มลักษณะพูดคุย บ้างหรือเปล่าคะ
อ่ามีการติดต่อบ้างค่ะหลังจากวันที่เกิดขึ้น
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
แต่ทราบข่าวล่าสุดก็คือตอนนี้ก่อนเมื่อวานนี้เห็นคุณอุ้มลักษณะได้ไป
แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่แล้วค่ะ อืมจนจนถึงตอนนี้ค่ะคุณพานุมาตร
พีรยามีกำหนดกลับถึงเมืองไทยเนี่ยเมื่อไหร่คะ
คาดโดยประมาณคาดว่าตอนนี้ที่พูดคุยกันนะคะ
คุณพิริยาจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด
ที่คุยกันไว้ก็คือไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคุณพิริยาจะมีการแถลงข่าวอีกทีนึงค่ะ
ค่ะเท่าที่คุณพานุมาตรได้คุยกับคุณพีรยานะคะ
ในระหว่างตั้งแต่เกิดเหตุค่ะ
กระทั่งก่อนที่คุณบอลกฤษณะจะมอบตัวสี่โมงเย็นวัน นี้เนี่ย ค่ะ
คุณพีรยากับคุณบอลกฤษณะได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ

ค่ะ ก็คือคุณพิริยาสอบถามมาทางทางวิอะค่ะว่า
ตอนนี้เรื่องราวข่าวไปถึงไหนแล้ว
ได้มีการพูดคุยกับคุณบอลไหม
ก็เลยบอกว่ากับคุณบอลนะคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องก็เลยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลย

กับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะแสดงความชัดเจนว่าเรื่องราวเป็นยังไง

ตอนนี้ค่ะหลังจากที่ไม่มีการพูดคุยกันเกิดขึ้น
ทางคุณพิริยาก็มีความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกสัญญาจ้าง
แล้วก็ผู้บริหารต่างโครงการในเครือของคุณพิริยา
เพื่อป้องกันความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะ

ค่อนข้างชัดเจนนะคะเดี๋ยวถ้าคุณพิรยากลับมา
ไม่แน่ถ้าถึงวันนั้นเราอาจจะได้ขอสัมภาษณ์คุณพิรยาอีกครั้ง

ขอแถลงอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ

เรื่องที่มีข่าวกระแสว่าคุณพิริยาค่ะเป็นผู้มีอิทธิพล
กับทางธุรกิจสีเทา

คุณพิริยาทำธุรกิจทุกอย่างด้วยเงินส่วนตัวของคุณพิริยาเอง
ธุรกิจของคุณพียาเนี่ยได้แยกตัวออกมาจากโคยุฮะแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะเดี๋ยวถ้ามีถ้ามีเวลามากกว่านี้

โปรดติดตามตอนต่อไป